เวลาเราดูข่าวคนทิ้งห้องเช่า
ก็จะเป็นบ้านเช่าเป็นทาวน์เฮาส์เป็นบ้านหลัง

แต่นี่ข่าวนี้คอนโดมิเนียมเฮ้ย
มันจะสกปรกขนาดไหนกันคอนโดมิเนียมอะ ทุกคน เคยเจอแต่ในข่าวอะ
เจอกับตัวแล้วจ้าวันนี้ โคตรของโคตรกองขยะ
เอาจริงๆไม่เคยเจอเลย
ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดนี้ กี่วันเนี่ยถึงจะเสร็จ
มูลค่าเท่าไหร่ตีราคาให้หน่อย โห อึ้งอะ
ผมถามคุณผู้ชมกับถามน้องดอมน้องปุ้ยไว้ ในใจก่อนเลย ค่ะ
ถ้าสมมุติคุณเป็นคนรับจ้างจะมาทำความสะอาดห้องนี้
คุณคิดเท่าไหร่ คุณคิดเท่าไหร่ เก็บไว้ในใจก่อนนะ
แต่คุณผู้ชมตอบมาในเพจได้
ขอตอบเลยได้ไหม คิดมาก คิดว่าจะทำหรือเปล่า อ่าตอบเลยอะ คิดมากคิดว่าจะทำหรือเปล่าใช่ไหม
สุดยอดขยะเขาบอกโคตรของโคตรขยะ

เธอรับจ้างทำงานพิเศษหลังเลิกงานประจำ
มีคนติดต่อให้มาทำความสะอาดห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านแจ้งวัฒนากรุงเทพมหานคร
เปิดเข้าไปโอ้โหเต็มไปด้วยกองขยะ
เธอบอกเธออึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งเลยนะ
เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะเห็นแบบนี้ด้วยตาตัวเอง

มีคนไปถามบอกว่าค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย

แล้วสามารถยกเลิกได้ไหมปุ้ย
ฮะ ห้า พัน เขาให้ห้าพัน เออได้รับเงินค่าจ้างห้าพันห้าพัน
เธอก็บอกว่าจะทำให้พอรับงานแล้วอยากจะทำให้เสร็จให้เรียบร้อย
สรุปต้องไปใช้คนงาน สามสี่ คน ใช้เวลา สาม วันเห็นไหม

ก็เอา เออขัดพื้นให้ด้วยแล้วคนขัดพื้นนั่นใครรู้ไหม เก่งนะ
ใครคะพ่อของเจ้าของเจ้าของคลิปนี่
ต้องให้พ่อมาช่วยแล้วฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
มีหลายคนมาแสดงความเห็นบอกไม่คุ้มเลยกับค่าจ้างที่ได้รับ
แบบนี้จะเป็นหมื่นก็ไม่เอา
นี่ฮะเขาบอกนับถือใจคนที่ทำความสะอาดห้องนี้ได้จริง
นี่คุณผู้ชมเราไม่ทำค่ะ
ไม่ค่อยตอบราคาเท่าไหร่แต่บอกตอบเลยว่าไม่ทำค่ะ
โอ้โห นี่ แหละฮะ โอ้แต่ มีคลิป เปรียบเทียบเลยนะก่อนหลังเป็นยังไง
เหมือนเป็นการรีวิว รีวิวการทำงานเลยแล้วทำได้สะอาดมากด้วยนะ
ก่อนหน้านี้ตอนเขาอยู่เขาอยู่ยังไงเดิน ยังไงวะ นี่
หาพื้นไม่เจอเลยตรงไหนพื้นก่อนอืมค่ะ